เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ และเพื่อความยุติธรรมโปร่งใส รอบคอบในการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้ง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน เพื่อมาคลี่คลายคดีนี้
โดยมีพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการ
วจภูทรภาคหนึ่ง ควบคุมการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ด้วยตนเองครับ
จากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ได้มีการสอบสวนปากคำผู้เก่าหา

สอบสวนปากคำผู้ต้องหาหกปาก
สอบสวนปากคำพยานรวมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปาก
แบ่งเป็นพยานบุคคล หนึ่งร้อยแปด ปาก
พยานผู้เชี่ยวชาญ สิบหก ปาก
วัตถุพยานที่เป็นพยานสำคัญทางคดี

พยานเอกสารที่เป็นผลการตรวจต่าง

จำนวนสองร้อยคลิป
สำนวนนี้มีเอกสารรวมทั้งสิ้น

นำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
จำนวนหกลายดังนี้

นายตานุพัฒน์หรือปอเลิศทวีวิทย์
ดำเนินคดีในความผิดฐาน
กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตร
รับรองความถูกต้องตามกฎหมาย
ทิ้งสิ่งของปฏิกูลใดลงในแม่น้ำ
อันเป็นทางสัญจรของประชาชน
หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
อาจจะเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขินตกตะกอนหรือสกปรก

เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
ไม่ติดชื่อเรือเป็นอักษรไทยและอักษรฝรั่งที่หัวเรือ
ใช้เรือที่มีใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว
ซึ่งสองฐานความผิดหลังนี้ได้ทำการเปรียบเทียบปรับแล้ว
ผู้ต้องหาที่สองนายภัยบูลหรือเบิร์ตตีกาญจนานันต์
ดำเนินคดีในความผิดฐาน หนึ่ง กระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตร
รับรองความถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้เรือที่มีใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว
สิ่งของปฏิกูลใดลงในแม่น้ำ
อันเป็นทางสัญจรของประชาชน
หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
อันจะเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขินตกตะกอน

ดำเนินคดีในความผิดฐานกระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงกับความตาย

เพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเล้นเอาไปเสียหรือทำให้ศูนย์หาย
ไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
สิ่งของปฏิกูลใดลงในแม่น้ำอันเป็นทางสัญจรของประชาชน
หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
อันจะเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขินตกตะกอนหรือสกปรก
ผู้ต้องหาที่ห้า นางสาวอิสลินหรือกติก จุธาสุขสวัสดิ์

เพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเล้นเอาไปเสีย
หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
แก่พนักงานสอบสวนซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
ต้องหาที่หกในพีม หรือเอ็มทำธีรศรีดำเนินคดีในความผิดฐาน
เพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเล้นเอาไปเสียหรือทำให้ศูนย์หายหรือไร้ประโยชน์
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
เป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
แก่พนักงานสอบสวนซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
ในทางคดีคณะพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกลายทุกข้อหา